คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องค่ะหลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็สะเทือนใจเหมือนกันนะคะ

นี่ค่ะแม้จะเป็นคลิปสั้นแต่หลายคนเห็นแล้ว
บอกรับไม่ได้จริงจริงนะคะคนพิภาควิจารณ์กันเยอะมากว่า
มันไม่เหมาะสมเลยทั้งสถานที่ทั้งพฤติกรรมทุกอย่าง
มอเตอร์ไซค์สองคันนี้ขี่แว้นยกล้อกันมาหน้าวัดพระแก้วอะค่ะ
แล้วมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาของวันสำคัญด้วย วันมหามงคลด้วย
ต้องผู้โพสต์เนี่ยเขาเขียนเอาไว้เลยนะคะว่าเมื่อวานมีกลุ่มรถ
จักรยานยนต์จำนวนมากเดินทางมาชมการประดับไฟถนนช่วงถนนราชดำเนิน
และช่วงพระบรมมหาราชวังเพราะเมื่อวานเป็นวันสุดท้ายแล้ว
ทั้งการประดับซุ้มดอกไม้แล้วก็ไฟ อยู่อยู่มีกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มนี้ค่ะ
จับคู่ประลองความเร็วกันเฉยเลยแล้วก็ยกล้อโชว์ตามคลิปที่เห็น
ก่อนเหตุการณ์จะสงบลงเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็ออกมาโพสต์เลยบอกว่าเจ้าของคลิปวิดีโอไม่ใช่กลุ่มเดียว
กับที่ยกล้อนะเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ถ่ายคลิปมาลงโซเชียลเพราะว่าตอนแรกเนี่ย
ที่เจ้าของโพสต์โพสต์ลงไปปุ๊บคนด่าเจ้าของโพสต์ยับเลย
นึกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ บ่ายเมื่อวานนี้เลยค่ะ
กองบัญชาการตำรวจนครบานพลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้ช่วยผอบตรพร้อมด้วยพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่นพบชน.
ประชุมด่วนเลยฉุนขาดมากบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
และเรียกผู้กำกับชนะสงครามชุดสืบสวนสนชนะสงคราม
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่มาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากการประชุมค่ะพลตำรวจตรีเสนิทสำรานสำรวจกิจ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งบอกว่า
หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเรื่องว่ามีการแข่งรถบริเวณดังกล่าว
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปตรวจสอบทันที
และควบคุมตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์สองคน
ว่ากล่าวตักเตือนแล้วแต่ไม่ได้ดำเนินคดีค่ะ
เพราะทั้งสองคนไม่ได้กระทำการแข่งยังไม่ได้กระทำการแข่งรถ
เพียงแต่จอดอยู่ในเหตุการณ์เฉย
ส่วนคนที่ขี่รถทั้งสองคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ย
ที่ว่ามีการยกล้อโชว์เนี่ยนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างระบุตัวตนอยู่
ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่จะนำตัวมาแจ้งข้อกล่าวหา
ขับขี่รถประมาทหวาดเสียวและแข่งรถในทางสาธารณะ
และดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
มีรายงานด้วยนะคะว่าพันตำรวจโทภูวดลอุ่นโพรอง
ผู้กำกับการจราจรสนชนะสงครามเนี่ย
รู้ข้อมูลกลุ่มผู้กระทำผิดครบทั้งหมดแล้ว
บางคนอายุยังไม่ถึงสิบแปดเลยค่ะ
และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างประสานทางผู้ปกครอง
ของผู้ที่กระทำความผิดให้พาเด็กมามอบตัวด้วย